พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมดูอาการของผู้หญิงคนหนึ่ง

มีแมลงชัยออกมาจากผิวหนัง
ใช้มือปัดใช้กิ่งไม้ปัดบ้าง

เป็นไงคะตอนนี้รู้สึกไงบ้าง

มันไหลอะมันเหมือนกับว่าเราอาบน้ำนึกออกไหม
เหมือนน้ำหยดเงี้ยค่ะ แฉะอยู่ตลอดเวลา

มันไหลอย่างนี้น่ะ

เหมือนมีแมลงชัยออกมาจากผิวหนัง

ทีนี้เราก็พยายามถามเธอว่าเธอมีโรคประจำตัวหรือเปล่า

สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีประวัติการรักษาใดทั้งสิ้น
คุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณสุธิพรอายุสี่สิบแปดปีนะคะ

มีอาการแปลกประหลาดแบบนี้มาตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
นั่งอยู่เฉยก็รู้สึกเจ็บปวดตามตัวคล้ายกับมียุงแมลงตะขาบ
หรืออยากไย่ผุดออกมาจากผิวหนัง

เธอก็เลยถ่ายคลิปตัวเองที่เห็นรอยปูดรอยจุดด่างดำตามผิวหนังแบบนี้

เฮ้ยผิวหนังของเธอลองดูนะคะมันค่อยขยับได้เหมือนแบบ
เหมือนแบบแมลงจะไทยออกมานะคะ
เออแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเป็นแมลงหลุดออกจากผิวหนังของเธอนะคะ
เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ใช่ค่ะเนี่ยพอเล่าให้กับครอบครัวฟังก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ
แล้วเธอก็ไม่ได้ไปหาหมอด้วย
เพราะคิดว่าหมอคงไม่เชื่อเช่นเดียวกัน

แล้วหมอจะเชื่อได้ยังไงประมาณนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอคิดว่าเธออาจจะถูกใครสักคนทำคุณสัยใส่
ก็เลยส่งคลิปนี้ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลานะคะ
ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลา

ยังไม่ได้มีเสียงตอบรับจากหมอปลา
แต่คาดว่าเดี๋ยวหมอปลาคงมาดูให้นะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปคุยกับเธอใช่ไหม

เอ๊ะจริงหรือเปล่ามีแมลงออกมาจากรูขุมขนมาจากผิวหนังจริงไหม
นักข่าวบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ย
แม้ว่าเธอจะมีอาการคือปัดตามเนื้อตามตัว

อย่างที่เธอกล่าวอ้างนะคะ

เราไปคุยกับแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตนะครับ
เป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์
คุณหมอให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้บอกว่า

คือหนึ่งไม่ได้มีแมลง

โรคหลงผิดคิดว่ามีแมลงเนี่ยชอนชัยออกมาตามผิวหนัง

สองเกิดจากพญาติที่ชอนชัยเข้าไปในผิวหนัง
ซึ่งไอ้พญาติมาจากมูลสัตว
เช่นสุนัขเช่นหมา เช่นแมวต่างเหล่านี้นะคะ
หรืออาจจะเกิดจากตัวอ่อนของแมลงวันที่เข้าไปวางไข่
ที่เข้าไปวางไข่ที่ผิวหนัง
แต่คุณหมอบอกว่าไม่รู้แหละว่าจะเกิดจากสามสาเหตุนี้หรือเปล่า
ที่แน่ผู้หญิงท่านนี้ควรจะไปหาหมอแพทย์แผนไทยค่ะนะ

จะเป็นหมาจะเป็นแมวจะเป็นพญาติหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีนะฮะ
หาหมอด่วนทันทีตอนนี้นะครับ